ที่หาดวรรณภาบางแสนชนบุรีกันหน่อยไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ
ไปดูเหตุการณ์หกรุมหนึ่ง
ตอนแรกเนี่ยคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกโอ้โหโหดเหลือเกิน
คนไปรุมหนึ่งคนแต่พอทราบสาเหตุแล้ว
บางคนบอกว่าอ๋อเข้าใจและพอทำใจยอมรับได้กับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าจริงแล้วความรุนแรงมันก็ไม่ใช่ทางออกนะฮะ

เห็นไหมคะผู้ชายคนนั้นที่มีกระเป๋าสะพายอยู่นั่นแหละนั่นแหละค่ะ

หกรุมหนึ่งเนี่ยสาเหตุเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่โดนรุมอะ
ไปขโมยโทรศัพท์นักท่องเที่ยว
ไปขโมยโทรศัพท์นักท่องเที่ยวค่ะ

ตอนแรกพูดดีแล้วขอคืนเดินหนีค่ะ
ไม่ยอมให้เดินหนีหกคนเขาก็รุมเข้าไป
ก็เลยเกิดคลิปภาพเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสลงพื้นที่ไปคุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

ก็คือบางแสนวรรณภามันก็ไล่กันไปนะที่ชนบุรี

บอกว่าอ๋อตอนนี้คือหาดวรรณภา
เขามีการปรับภูมิทัศน์ต่างเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว

แล้วนักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลไปเที่ยวเยอะใช่ไหมคะ
ทีนี้แหละไอ้พวกมิจฉาชีพมันก็เลยฉวยโอกาส
ตอนที่นักท่องเที่ยวเผลอนี่แหละเข้าไปหยิบเข้าไปลักทรัพย์
แล้วนี่ก็เหมือนกันเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ

คนก่อเหตุที่ไปลักโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยว
กระทั่งถูกรุมทำร้ายเนี่ยชื่อว่าชายโย
อินเกษมอายุสามสิบหกปี
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วตำรวจก็ไปตรวจสอบ

นั่งคอตกหมดสภาพอยู่ที่เกิดเหตุนะคะ

เพื่อทำการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะมองเป็นสองมุม

นายชายโยผิดอยู่แล้วแต่ว่าคุณไปทำร้ายร่างกายแบบนี้
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แล้วถ้าเกิดว่าชายโยแจ้งความกลับนี่
ก็หกคนก็ต้องโดนด้วย ก็โดนด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นทางออกที่ดีคือ
จับตัวส่งตำรวจดีกว่านะคะ